ทุกปีนะคะก็คือคู่รักเนี่ยก็จะใช้
ครับ นะคะตามเขตต่างๆที่มีความหมายเกี่ยวกับ
ความรักก็จะไปจดทะเบียนกันแล้วก็จะเห็นรูปแบบ
การแต่งงาน ที่ โอ้โห
นับวันก็จะยิ่งมีความตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นเรื่อย

อันนี้พลาดไม่ได้นะครับถ้าพลาดไม่ได้เข้าหอเลยนะฮะ
คือเขาคงจะต้องมีคืออาจจะเป็นงานอดิเลก
หรือว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวของทั้งคู่เบาสาว
ที่อาจจะเลือกเก็บความทรงจำนะคะ
ของการเริ่มต้นชีวิตคู่ในรูปแบบที่เขามีความประทับใจ
นี่ก็เป็นที่พิศนุโลกค่ะ
อันนี้คือบรรยากาศของงานปีนปั่นปลูกผูกใจรักไร้พรมแดนค่ะ

ผานี่ก็มีความหมายเป็นรูปหัวใจ
ก็ชื่นมื้นแสนหวานล่ะค่ะอบ

แล้วก็ปลูกต้นสร้อยสยามด้วย
นี่ค่ะจดทะเบียนสมรสกันนะคะ
ก็มีการจัดงานชื่อว่าเบตงที่รัก
รักที่สุดใต้สุดสยาม
แอดรักใต้ไอหมอก
ก็มีการเปิดให้จดทะเบียนสมรสนะคะ

เบตงเขามีทะเลหมอกสวยเลยนะคะ

มีประชาชนมีนักท่องเที่ยวมีคู่รัก
ปีนี้มีคู่รักชนเผ่าอัศรีด้วยนะคะ
บรรยากาศในงานก็เป็นไปอย่างคึกคักสวยงามนะคะ
นี่ค่ะสวมชุดไทยชุดมาลายูชุดจีน
เดินจูงมือคู่ของตนผ่านซุ้มดอกไม้ซุ้มลูกโป่งรับช่อกุหลาบ
พอจดทะเบียนแล้วก็จะต่อด้วยกิจกรรมจับสลาก
พร้อมรับของรางวัลและของที่ระลึกค่ะ
นี่ค่ะก็มากันหลากหลายเลยนะคะ
สวมชุดที่มีความหมายกับตัวเองนะคะ ชุดประจำชาตินะคะ ชุดจีนชุดมาลายูนะคะ